คุณผู้ชมกายังคงเห็นผลกระทบอย่างชัดเจน
โดยเฉพาะในแถบจังหวัดภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ที่อีสานเนี่ยอย่างที่ทราบข่าวกันไปก็คือ

ถัดจากสกลนครแล้วนครพนมรับน้ำต่อนะครับ

ท่วมหนักที่สุดในสกลนครเนี่ยน่าจะเป็นอำเภอพนานิคม

ติดตามสถานการณ์ล่าสุดพร้อมกันกับคุณยุธยาตุ้มมี

ด้านหลังของผมนี้ก็คือคลองอูนครับเป็นคลองที่รับน้ำไหลมาจากการระบายน้ำจากเขื่อนน้ำอูนครับไหลลงมาตรงนี้จนทำให้น้ำเอ่อท่วมพื้นที่บริเวณนี้ก็คือตำบลพอกใหญ่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ชาวบ้านอยู่ที่นี่นะครับต้องไม่มีไฟฟ้าใช้มาคืนนี้เป็นคืนที่ห้านะครับตอนนี้ชาวบ้านก็ยังมารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้ซึ่งเป็นจุดรับของบริ
ให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านได้อย่างเท่าเทียมกันเพราะว่าคาดว่าจุดนี้จะท่วมนานทีเดียวครับ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับผมเข้ามาสำรวจผลกระทบจากน้ำที่ล้นสปริงเวย์ไหลมาตลอดคลองอูนนะครับ ฝนตกหนักนะครับเมื่อช่วงบ่ายนี้มาจนถึงตรงจุดนี้ก็คือตำบลพอกใหญ่อำเภอพนานิคมตั้งใจว่าจะมาดูน้ำในคลองอู

เกิดความลำบากแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งปภทหารผู้ใหญ่บ้านอบตเจ้าหน้าที่กศน เห็นมาจากหลายภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐและก็เอกชนวันนี้มาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ ที่ผมลองตามมาดูผลกระทบจากเขื่อนน้ำอูนตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปที่เขื่อนน้ำอูนมาสอบถามเจ้าหน้าที่ยังบอกว่าเป็นช่วง
วิกฤตของเขื่อนน้ำอูนอยู่นะครับหลังปริมาณฝนตกจำนวนมากทำให้น้ำไหลเข้าเขื่อนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมวันนั้นเนี่ยไหลเข้ามา สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหนักสุดคือวันต่อมาก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมน้ำไหลเข้าเขื่อน หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรครับส่วนวันที่ สามสิบ มีน้ำไหลเข้าเขื่อน หกสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรวันที่ สามสิบเอ็ด ยี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ระดับน้ำตอนนี้มีมากกว่า หกร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุของอ่างเนี่ยอยู่ที่
ครามลงสู่แม่น้ำโขงในจุดนั้นครับโดยนายอธิพงศ์บ้วนกียาพันธ์หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำแล้วก็ปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูน
จังหวัดสกลนครก็ยืนยันนะครับว่าน้ำเหล่านี้ไม่ได้ไหลลงหนองหาน
เพราะว่าเส้นทางน้ำลงหนองหานจากเขื่อนน้ำอูนเนี่ยก็คือต้องไหลไปตามคลองส่งน้ำเพื่อการเกษตร
ซึ่งขณะนี้ไม่ได้เปิดประตูระบายน้ำในจุดนั้นเพราะว่าในตัวเมืองก็ท่วมหนักอยู่แล้วนะครับ
ได้แต่ปล่อยน้ำให้ไหลผ่านสปีเวย์ลงไปตามคลองอูนก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เลยนะครับ
จะระบายน้ำให้เข้าสู่ภาวะปกติได้นะครับ ซึ่งการระบายน้ำในสองสัปดาห์นั้น
ก็ต้องไม่มีน้ำฝนเข้ามาเติมด้วยนะครับแต่ว่าหากยิ่งมีน้ำฝนมาเติมอีก
อาจจะทำให้พื้นที่รับน้ำจากคลองอูนยิ่งจะเกิดน้ำท่วมขังนานมากยิ่งขึ้นนะครับ
นั่นก็คืออำเภอพังโคนพนานิคมไปจนถึงอากาศอำนวยรวมถึงอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
ก็จะต้องเตรียมรับมือน้ำท่วมนี้ไปอีกนานเลยนะครับ ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดสกลนครครับ